ก่อนอื่นค่ะบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณแม่ไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
หากคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะคุณแม่ของปุ๊กลุ๊ก
เคยประสบอุบัติเหตุลื่นล้มค่ะเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
อาการของคุณแม่ตอนนั้นค่อนข้างหนักนะคะ
หัวกระแทกพื้นอย่างแรงถึงขั้นที่หยุดหายใจไป

ตั้งแต่นั้นนะคะก็รักษาตัวมานับว่าเป็นระยะเวลาประมาณสามเดือนค่ะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาปุ๊กลุ๊กได้แจ้งข่าวร้าย

ข้อความบอกเอาไว้แบบนี้นะคะว่าคุณแม่จากพวกเราไปอย่างสงบเมื่อคืนนี้
โดยในเรื่องของพิธีการวันจัดงานรายละเอียดต่างๆจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ครอบครัวเรากราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและอธิษฐานเผื่อมาโดยตลอด
ขอบคุณจากหัวใจจริงค่ะ
ซึ่งพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แสดงความเสียใจ
พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับปุ๊กลุ๊กด้วยนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะปุ๊กลุ๊กก็ยังได้โพสต์สตอรี่
เป็นภาพของคุณแม่ตอนสมัยสาวนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ว่าคิดถึงจริงค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ